มาดูเรื่องนี้กันต่อต้องขออภัยเป็นเรื่องที่โหดร้ายอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
เป็นการใช้ค้อนทำร้ายกันนะคะคนเป็นแฟนกันทำร้ายกันด้วยกัน
เอาค้อนเนี่ยทุบที่ศีรษะนะคะแล้วก็ไปทุบจนเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส
ลูกตาซ้ายแตกแล้วก็สมองเนี่ยยุบ ไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ
นี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร
คนที่ทำก็คือนายอนุวัฒน์ชาลีหรือว่าในตีนะคะเอาค้อนขนาดเล็กทุบไปที่ศีรษะ
และใบหน้าของนางเสาเอเป็นนามสมมุตินะคะจนเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสเลือดอาบกะโหลกแตก
ตาซ้ายเนี่ยถูกตีจนลูกตาแตกคุณนัทพงศ์คือคือมองไม่เห็นแล้วนะคะตาบอดไปแล้วนะคะ
แล้วแล้วตัวเองก็วิ่งหนีไปค้อนอันนี้ค่ะ โอ้โหทุบทุบไปได้ยังไงใบหน้าผู้หญิงอะ ค้อนเนี้ยนะ
ครับนะคะที่ศีรษะด้วยนะคะเนี่ยค่ะทีมข่าวไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
พี่ชายนะคะของนางสาวเอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเที่ยงคืนวันที่หกกันยายนตอนนั้นหลับกันหมดแล้วน้องเนี่ยมาขอความช่วยเหลือในสภาพอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่ค่ะ
เลือดอาบบอกว่าถูกในตีเอาค้อนทุบนะคะก็ต้องไปแจ้งตำรวจแล้วก็เรียกรถพยาบาลมารับนะคะ
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ เราไปคุยกับคุณเอค่ะ
บอกว่าแฟนเธอเนี่ยชอบดื่มเหล้าเมาแล้วชอบชวนทะเลาะแล้วชอบทำร้ายร่างกาย
แต่ครั้งนี้เนี่ยหนักมากจริงค่ะ
ที่แรกก็เรียกมากินข้าวปกติอะค่ะ พอสองสามทุ่มหนูก็ไปอาบน้ำ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน พอเขากินเหล้ามาเขาก็เปลี่ยนไปคนละ
คนเลยค่ะ เขาก็จะพูดว่าหนูกับคนนู้นคนนี้ทีอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
มาก่อนก็กัดหนูจนเป็นแผลเวอะเลยค่ะ เหมือนอาการคล้ายๆหลอนยาหรือเปล่าครับ
เขามี เขามี ใช่ใช่ค่ะ เขาเคย เขาเคยมีประวัติค่ะ อ๋อ
เขาเคยมีประวัติคดียาเสพติดใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะโอ้อยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้นะคะเพื่อนบ้านบอกว่าในตีเนี่ย
บ่นให้ฟังบอกเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าแฟนกับพ่อตาให้ตาย
เพราะว่าถูกบ่นถูกด่าเป็นประจำแต่เพื่อนบ้านบอกเขาไม่เชื่อ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพ่อตาก็คอยช่วยเหลือในตีมาตลอดนะคะ
คาดว่าในตีเองน่าจะมีอาการป่วยทางจิต
เพราะบางทีก็เห็นนั่งคุยคนเดียวตำรวจสภโคคามบอกว่า
ต้องรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บนะคะ
ถึงจะมีการออกหมายจับในตีมาดำเนินคดีต่อไป โอ้โห โอ้โห